ต่อกันที่เรื่องเคนมผงกันหน่อยนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เยอะนะครับ
ส่งข้อความมาคุยกันทุกวันคุยกันเยอะทีเดียวทั้งไลน์ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แล้วก็เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะหลายท่านก็ให้ข้อมูลเรามาก็เยอะนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราขยายผลเพิ่มเติมให้เคนมผงยาเสพติดที่เอาเคตามีนไปผสมกับหลายสิ่งหลายอย่าง
เรียกว่าเคนมผงมีคนเสพทั้งตายทั้งเจ็บหนักอยู่ในโรงพยาบาลก็มี
ไล่จับคนค้าได้ก็เยอะวันนี้ที่เราจะไล่ให้เนี่ยท่านผู้ชมดูภาพรวมแบบนี้ก่อนนะครับ
เคนมผงเนี่ย ในเรื่องของข่าวหรือว่าข้อมูลข่าวสารที่ออกมาแล้วก็ส่วนต่างเนี่ยมันจะมีกลุ่มของผู้เสียชีวิต
ค่ะ ตอนนี้เจ็ดแล้วนะฮะเจ็ดแล้วนะครับมีกลุ่มคนเจ็บนะในช่วงวันเดียวกันเนี่ยนะฮะ
กับที่พบผู้ที่เสียชีวิตน็อกยาช็อกยาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านตามจุดต่างเนี่ย
ยังมีคนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ มีกลุ่มของผู้ค้าโดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยตอนนี้ตำรวจไล่จับมาได้หลายราย
กำลังขยายผลอยู่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะนั่นคือความคืบหน้าทางคดีจากทางฝั่งของตำรวจ
หรือว่าการตรวจพิสูจน์การแยกสารของยาเสพติดของกลางที่ได้มาวันนี้เดี๋ยวเราไล่ให้
ท่านผู้ชมจะได้ไม่งงกันว่าเออจะไปตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงต่อนะฮะระหว่างที่มีเรื่องนี้
เนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไง
สายไหมต้องรอดเขาเป็นคนเผยแพร่คลิปนี้ค่ะ คือระบุบอกว่าวัยรุ่นสองคนเนี่ยมีการเสพเคนมผงโชว์แล้วก็ไลฟ์สดกันด้วยนะคะ ครับ
แล้วมีการจัดฉากเปิดไฟให้เหมือนกับเป็นสถานบันเทิงอะค่ะสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
เนี่ย ลักษณะเขาเอาไปสูดสูด แต่มันมันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
นะแต่เขาเขียนว่าใช่ใช่ไหมเขาเขียนข้อความเอาไว้ เขาเขียน
เองเขาบอกว่าสวัสดีสามคนดูไลฟ์สดดมเคนมผงแบบนี้นะครับ โอ้นี่
เพจสายใหม่ต้องรอดเขาเอามาลงเอาไว้ ใช่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการ
ขยายผลต่อนะคะว่าสองวัยรุ่นเนี่ย สูดเคนนมผงจริงหรือเปล่าใช่เนี่ยค่ะหลอดเนี่ยแหละค่ะ
อยู่ในถุงซิปล็อกนะคะ มันก็จะเหมือนกับหลักฐาน
ของกลางในคดีที่ตำรวจเข้าไปได้จากบ้านหรือว่าห้องพักต่างที่ไปเจอคน
มันก็จะเป็นถุงใสใช่ไหมแล้วก็มีหลอด ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผงผงเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าทางลักษณะเหมือนกับสูดเข้าไป
คล้ายกันเลยอะค่ะ เห็นไหมคะยอดคนดูสามคนเขาก็เลยบอกสวัสดีคนดู
สามคน อืม เนี่ยค่ะ ไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะขยายผลต่อนะครับ อ่า ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ดูเรื่องของผู้เสียชีวิตต่อนะฮะ
ดูเมื่อกี้คือกลุ่มพวกคนเสพนะเสพจริงไม่จริงก็ไม่รู้เดี๋ยวขยายผลต่อนะครับ
ผู้เสียชีวิตซึ่งมีเจ็ดคนในขณะนี้เนี่ยไปดูภาพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
วันนี้แม่และครอบครัวของหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนายวิทูลนะฮะ
นายวิทูลนี่พบเสียชีวิตล่าสุดเป็นศพที่เจ็ดนะฮะเสียชีวิตจากการเสพเคนมผงนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ยมาติดต่อขอรับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ทางครอบครัวของนายวิทูลก็นิมนต์พระสงฆ์ มาทำพิธีในการรับศพด้วย
หลังจากนั้นจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไซ แถวบางคอแหลมนะฮะ
ตั้งใจว่าจะตั้งสวดศพเป็นเวลาสามวันนะครับจากนั้นก็จะชาปนกิจนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ได้คุยกับแม่ของนายวิทูลนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของนายวิทูลบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือสิบมกราคม
คือวันนั้นเนี่ยพบหลายที่เลยนะ หลายบ้านหลายที่หลายซอยนะครับ
ที่มีคนแบบน็อกฟุบแล้วเสียชีวิตจากเคนมผงเนี่ย
นายวิทูลเนี่ยแม่บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบมกราคม
ลูกชายเนี่ยอยู่ดีไปล้มฟุบอยู่ที่ปากซอยบ้าน
หลังจากกลับมาจากการไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ข้างนอกนะฮะ
ชาวบ้านก็มาตามแม่บอกเนี่ยลูกล้มฟุบอยู่ปากซอยเนี่ยให้มาเอากลับบ้านไป
ตอนนั้นเนี่ยที่ไปเจอลูกลูกยังพอมีสตินะครับแต่ลักษณะเหมือนกับคนมึนเมานะ
เมาแบบก็เมาเหมือนกับไปดื่มเหล้ามานะฮะแม่ก็พานายวิทูลเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ไปถึงก็พาไปนอนบนชั้นสองของบ้าน ก็ตั้งใจว่าให้นอนพักผ่อน
นี่ฮะลักษณะแบบนี้ครับตามคำบอกเล่าของคุณแม่ของนายวิทูลนะฮะ
ซึ่งเธอยืนยันว่าตอนที่พาลูกขึ้นไปนอนบนชั้นสองเนี่ย ยังได้ยินเสียงกรนของลูกชายอยู่เลยนะ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรครับ จนกระทั่งประมาณบ่ายสามนะก็มาปลุกลูกนะครับ
พอขึ้นมาดูลูกกะว่าจะมาปลุกลูกเนี่ย ปรากฏว่าจับตัวลูกชายลูกชายนี่ตัวเย็นเฉียบเลย ค่ะ
แล้วไม่หายใจนะครับก็เลยรีบเรียกรถพยาบาล พอรถพยาบาลมาถึงเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ปั๊มหัวใจนะจนชีพจรกลับมาแล้วนะครับแต่อาการลูกชายยังสาหัสนี่คือสิบมกราคมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
หมอบอกว่าตอนนั้นสมองขาดออกซิเจน หมอก็แจ้งว่าโอกาสรอดของลูกชายเนี่ยมีแค่สักประมาณร้อยละยี่สิบ
เนื่องจาก สมองเนี่ยได้รับความเสียหายหนักมากนะฮะแพทย์ต้องปั๊มหัวใจอยู่ถึงสี่ครั้งนะครับแล้วแพทย์ก็เลยเก็บตัวอย่างน้ำปัสสาวะของลูกชายเนี่ยไปตรวจ แล้วพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปเสพยาเสพติดอะไรยังไงมา เพราะเวลาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ลูกชายไม่เคยมีพฤติ
เขาแข็งไปแล้วเงี้ยก็เลยเอามือไปอังที่จมูกแล้วเขาก็ไม่หายใจไงก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาลหมอเขาก็ ปั๊มหัวใจแล้วก็ ให้ออกมานั่งรอข้างนอกก็ ประมาณ สัก ทุ่มทุ่มกว่าหรือสองทุ่มเนี่ยเขาก็ เรียกเข้าไปบอกว่า ผลเขาตรวจปัสสาวะและเขาพบสารเสพติด
คือนายวิทูลเนี่ยตามรายงานข่าวนะครับ
บอกว่าวันนั้นที่เขาฟุบเขาล้มไปเนี่ยนะครับ
ความจริงมีเพื่อนอีกสองคนที่เขาเสพเคนมผงด้วยกัน

คนนึงเนี่ย อาการหายปกติออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ
ออกมาให้ข้อมูลว่าวันนั้นไปเสพแบบไหนอะไรยังไงกัน
แต่อีกคนนึงเนี่ยออกจากโรงพยาบาลหายตัวไปเลยนะฮะ

คือทาง ทีมข่าวของเราเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านของเพื่อนในกลุ่มของนายวิทูลนะครับ
อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้านะครับ
หลังจากที่มีรายงานว่านายวิทูลเนี่ยเข้ามาเสพเคนมผงกับเพื่อนๆอีกสองคนที่นี่นะครับ
แต่ว่าที่บ้านเขาบอกเขาก็ไม่ขอให้ข้อมูลกันแล้วกัน
เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นแน่
นี่ฮะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางเจ้าของบ้านเขานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามจะไปตรวจสอบข้อมูลให้นะครับ
หลังจากนั้นก็เลยไปที่วัดไซนะครับวัดไซอยู่แถวพระรามสามนะครับ
ญาติรับศพของนายวิทูลไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
ก็มีทั้งครอบครัวญาติพี่น้อง เพื่อนนะก็มารดน้ำศพในวันนี้กัน
เพราะว่าเมื่อเช้าคุณแม่เพิ่งไปรับศพมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พ่อของนายวิทูลนะครับชื่อนายสาโรธผู้ทองอายุห้าสิบสี่นะฮะ
พ่อก็ยังเสียใจทำใจไม่ได้นะครับพ่อบอกว่านายวิทูลคือลูกชายคนโตนะครับ
เสียใจมากต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์เรื่องแบบนี้นะฮะลักษณะเรื่องของยาเสพติด
นายสาโรธบอกว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวเรื่องคนเสียชีวิตลักษณะแบบแปลกนะฮะ
ก็ยังกังวลใจอยู่เกี่ยวกับอาการของลูกชาย นี่คือนายวิทูลนะครับ
ลูกชายของนายสาโรธนะฮะที่เล่าให้เราฟัง คือที่ว่ามีข่าวว่าคนช็อกคนน็อกยาเสพติดเคนมผงอะไรแบบเนี้ย
อยู่ดีก็นิ่งไปเลยตัวเย็นเฉียบพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
วันนั้นก็ยังแบบกังวลใจอยู่ในอาการของลูกชายนะฮะเมื่อสิบมกราคม
จนกระทั่งวันต่อมาสิบเอ็ดมกราคมอาการลูกโคม่าหมอบอกว่าสมองตายโอกาสรอดแค่ยี่สิบ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยทีแรกก็ไม่มั่นใจว่าสารเสพติดในตัวลูกชายเนี่ย
มันจะเป็นเคนมผงแบบเดียวกับที่คนอื่นเสียชีวิตในข่าวหรือเปล่า

นะแต่ว่าหมอยืนยันว่าในปัสสาวะของลูกชายเนี่ยตรวจพบสารเสพติด
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปรอผลต่อนะครับว่ามันคืออะไร
และเมื่อคืนนะครับ ลูกชายเนี่ย พ่อบอกนะฮะ อันนี้พ่อเขาบอกนะ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเห็นนายวิทูลลูกชายเนี่ย
สวมชุดที่ชอบนี่แหละมายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ไม่พูดจาอะไรนะครับ
ซึ่งก็ได้แต่บอกลูกชายว่าเอออยากจะให้ไปในพบภูมิที่ดีนะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งกวาดล้างพวกที่เอายาเสพติดชนิดนี้เนี่ย
จำหน่ายเหลือเกิน นะทำให้คนต้องเสียชีวิตต้องเจ็บไปตั้งเท่าไหร่ ค่ะ
นี่ลูกเขาก็เป็นหนึ่งในเจ็ดศพที่เสียชีวิตจากเคนมผง
มาก เขาหายไปเขาจะกินเหล้ากับเบียร์อย่างเดียว อืม ค่ะแล้วเพื่อนกลุ่มเนี้ย ก็เคยเห็นหน้าหรือเขาเพื่อนกลุ่มนี้เคยมาหาลูกมา ไม่ไม่มาครับ ไม่เคยมาไม่เคยมา เขาจะมาก็มาคนเดียวกลับมาคนเดียว
บางทีก็ไปจะไปตอนเย็นเงี้ยกลับประมาณตีหนึ่งตีสองก็กลับบ้านแล้ว
แต่วันนั้นมันไปอยู่วันแล้วก็กลับมาตอนเย็น แล้วก็ไปใหม่
แล้วตอนนี้ก็มาน็อกที่บ้าน
อืม ตอนที่พ่อเจอลูกเนี่ย คือเขาเกร็งแล้วตัวเย็นแล้วไหม
ไม่ครับเขายังเดินได้อยู่นะ เดินขึ้นบ้านได้
ผมก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะมันเราก็ไม่เคยเราไม่รู้ว่าไม่รู้จักเครื่องเนี้ย
เราตื่นเช้ามาก็ไปทำแต่งานวันเขามายืนหน้าบ้านแล้วก็ใส่กางเกง
ใส่กางเกงไอ้เจเจดอก เขาชอบใส่กางเกงพวกเนี้ย

มายืนหน้าบ้าน พูดอะไรกับพ่อไหม ครับ ไม่

นี่ฮะท่านผู้ชมครับข้อมูลจากทางครอบครัวนายวิทูลนะครับ
วันนี้เพื่อนของนายวิทูลเองก็โพสต์แสดงความอาลัยนะครับ
บอกว่า เสียใจที่เพื่อนต้องมาเสียชีวิตแล้วก็แจ้งข่าวกันนะครับ
เรื่องที่ศพนายวิทูลนะครับไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดไซที่สาราหนึ่งนะฮะ
ได้ แชร์ภาพรอยสักเอาไว้นะฮะ
ลักษณะเหมือนกับบอกว่า เงินค่าศักดิ์เนี่ย ผมขอร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ก็เป็นชื่อเนี่ยฮะ วิทูลผู้ทอง ชื่อของนายวิทูลผู้เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อาจจะเป็นลักษณะไปศักดิ์อะไรไว้เนี่ยฮะ
ที่เขาโพสต์ก็เลยบอกว่าเงินค่าศักดิ์ขอร่วมทำบุญด้วยเนี่ยนะฮะ
นี่คือหนึ่งศพนะฮะหนึ่งในเจ็ดที่เสียชีวิตจากเคนมผงนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยศพแรกที่ไปเจอแล้วก็มีการขยายผลไปพบศพต่อไปคือศพแรกน้องมายใช่ไหมคะ
น้องมายเนี่ยตอนนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยมีเพื่อนที่ชื่อพลอยเนี่ยนอนตรงนั้นด้วย
หมดสติตอนนี้อาการคือยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
พี่สาวของพลอยค่ะให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เธอเองก็ยังสงสัยนะว่าทำไมมายแล้วก็พลอยเนี่ยอาการถึงได้โคม่าขนาดนี้
คือพลอยเนี่ยโคม่าส่วนมายเนี่ยเสียชีวิตพี่สาวสงสัยค่ะทั้งที่ผู้ชายเนี่ยอาการคือไม่ได้สาหัสมากอะค่ะ
เบื้องต้นผลการตรวจร่างกายนะคะสำหรับน้องพลอยเนี่ยคือพบว่าสารเสพติดในร่างกายเกินขนาด
แต่ว่าจะมีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับอาการพลอยตอนนี้ค่ะยังคงทรงตัวนะคะพี่สาวบอกว่าลืมตาไม่ได้อาการเริ่มตอบสนองได้บ้างคือกำมือ
ขยับมือได้เล็กน้อยก็โดยรวมถือว่าอาการดีขึ้นกว่าช่วงแรกนะคะส่วนอาการแทรกซ้อนคือมีภาวะไตวายระบบภายในเนี่ยค่อนข้างจะเสียหายค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะมีโอกาสไปสอบถามเพื่อนของน้องมายด้วยนอกจากจะไปคุยกับพี่สาวของพลอยแล้วนะคะไปคุยกับเพื่อนของน้องมายผู้เสียชีวิต
เพื่อนของน้องมายเนี่ยเปิดใจกับเราบอกว่าหลังเพื่อนเสียชีวิตแล้วก็ตกเป็นข่าวติดต่อกันนานหลายวันนะคะส่วนตัวเธอแล้วก็กลุ่มเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงสงสัยนะคะสงสัยในประเด็นที่มายเสียชีวิตในชุดบอล
ชุดบอลเนี่ยเป็นของนายโบ้นายโบ้เนี่ยถูกตำรวจจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะปกติเนี่ยมายจะไม่ใส่ชุดบอลอยู่แล้วแต่ทำไมตอนที่มายเป็นศพอะมายอยู่ในชุดบอล ส่วนพลอยเนี่ยเพื่อนบอกว่ารู้จักแต่ชื่อแต่ไม่ได้สนิทมากนะคะ
เพื่อนเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่มายเสียชีวิตมีเพื่อนๆมาเล่าต่อๆกันบอกว่าในโบ้เนี่ยได้โทรนัดมายเนี่ย โทรนัดกันแล้วก็วางสายพูดจาในประโยคที่ว่าคล้ายกับว่าจะทำอะไรกับมายสักอย่างอะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาตอนนั้นเนี่ยที่โทรเนี่ยโทรมาทำไมหรืออาจจะแค่อยากพูดอวดอ้างสรรพคุณในกลุ่มชายด้วยกันนะคะ
เพื่อนของน้องมายมองว่า ถ้าหากเป็นจริง เรื่องนี้มันก็รุนแรงเกินไปนะ
สำหรับตัวมายรวมถึงพลอยเนี่ยทางญาติก็ยังคงสงสัยในประเด็นนี้นะคะ
ภาวนาอยากให้พลอยเนี่ยตอนนี้ฟื้นขึ้นมามาบอกความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเพราะผลชันสูตรมัน
ออกมาว่าหัวใจล้มเหลวค่ะ แต่ว่าการโดนข่มขืนไม่มีอะค่ะ แต่เรื่องของพลอยก็หนูหนูก็ไม่ทราบอะค่ะเดี๋ยวเขาจะไปชันสูตรกันเอาอีกทีนึงสงสัยนั่นแหละค่ะหนูก็เลยอยากรู้ไงว่า ตอนแรกก็อยากรู้ว่าเรื่องเป็นไง แต่ว่าผลชันสูตรมันออกมาว่าหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยก็ต้องไปถามผู้ชายอีกทีว่า เขาให้ผู้หญิงเล่นแค่ไหนหรือว่าใครอะไรเล่นแค่ไหน ค่ะ
ทำไมผู้ชายถึงไม่เสียชีวิตแต่ผู้หญิง อาการโคม่าหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งอะ
คือพี่มายรู้จักกับคนชื่อโบ แต่ที่เหลือคือ พี่มายเพิ่งไปรู้จักวันที่เก้าค่ะ
แต่ว่าเสียชีวิตวันที่สิบอะค่ะ แต่ว่าพี่มายรู้จักกับคนชื่อโบมานานแล้วนะคะ
เพื่อนของคุณมายก็บอกว่าผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะคะว่าหัวใจล้มเหลว
เรื่องของการโดนข่มขืนนั้นผลการชนะสูตรระบุบอกว่าไม่มีนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยเพื่อนของคุณมายเนี่ยเล่าเหตุการณ์ชวนคนหัวลุกให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทางแม่ของมายเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ที่มายลูกสาวของคุณแม่เนี่ยนะคะ
มาเข้าร่างญาติสนิทแล้วก็มากอดร้องไห้บอกรักคุณแม่บอกขอโทษคุณแม่
แล้วประโยคสำคัญเลยที่แม่มั่นใจว่าเป็นมายแน่ก็คือรักนะจุ๊บเป็นประโยคที่มายพูดกับแม่นะคะ
เพื่อนคนนี้บอกว่าก็เจอลักษณะเหตุการณ์คล้ายกันเลยนะคะ
คือเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยได้โทรศัพท์ไปหาคุณแม่ของมายที่อยู่ที่วัดคือเขากลับออกมาแล้วนะ
หลังจากที่ไปฟังสวดเสร็จเนี่ยนะคะก็กลับออกมาแล้วมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งโทรกลับไปหาแม่ของมายที่อยู่ที่วัด
เพื่อสอบถามเรื่องงานศพระหว่างคุยกันญาติสนิทที่เขามีเซนส์หรือว่ามีสัมผัสพิเศษเนี่ยนะคะ
ก็ยืนอยู่ใกล้แม่ของมายก่อนที่ญาติคนนั้นจะพูดว่าได้กลิ่นดอกมะลิได้กลิ่นน้ำหอมของมาย
แม่จึงบอกให้เพื่อนรุ่นพี่นี่แหละค่ะไปหาซื้อดอกมะลิแล้วก็น้ำหอมเนี่ยมาให้มาย
หาซื้อมาให้หน่อยได้ไหมเพื่อนรุ่นพี่ก็ตอบไปบอกว่าเอ๊ะแล้วจะไปหาซื้อที่ไหน
ทันใดนั่นเองค่ะญาติสนิทของคุณแม่ที่บอกว่ามีเซนต์มีสัมผัสพิเศษเนี่ยนะคะ
ก็พูดผ่านสายโทรศัพท์มา แต่ไม่ได้เป็นเสียงของญาติของคุณแม่นะคะ
เป็นเสียงของมายอันนี้เพื่อนของคุณมายบอกนะคะ
เสียงที่ผ่านโทรศัพท์มาบอกว่าพี่รู้ดีว่ามายชอบอะไร
แล้วก็ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้แล้วพูดคำว่าขอโทษขอโทษรักเพื่อนทุกคน
บอกแบบนี้นะคะ ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของคุณมายหน่อยนะคะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณมายเนี่ย
มีการลงรูปวีดีโอในคืนวันเสาร์ที่เก้ามกราคม
คลิปแรก เป็นการลิปซิงค์ ลิปซิงค์เพลงกับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าน้องโสดพี่ก็โสดนะคะ
ส่วนอีกคลิปลิปซิงค์เหมือนกันเป็นผู้ชายอีกคนนึงค่ะ
เป็นคนละคนกับคลิปแรกนะคะไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อน
ว่าเป็นแฟนหนุ่มของคุณมายแต่มีการเขียนแคปชั่นในคลิปที่สองบอกว่า
อยากถ่ายด้วยเขาโสดโปรโมทเขาหน่อย
แล้วโพสต์ล่าสุดในคืนวันเสาร์ค่ะ
โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า กูจะดีหรือจะเลว
ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเล่าให้มึงฟังอันนี้ข้อความนะคะ
แล้วน้องมายก็ใส่แคปชั่นบนรูปบอกว่า กูพร้อมบวก
พร้อมบวกหมดมาดิสดจริงสดจริงหรือเปล่า

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้โพสต์อะไรอีกเลยค่ะ

คือมายเนี่ยก็มาหาเธอเหมือนกันนะคะมาหาคุณแม่เหมือนกันสื่อผ่านญาติคนหนึ่ง
มายเนี่ยคือสื่อผ่านญาติด้วยการเดินมากอดแม่
แล้วก็บอกว่าไม่นะแม่แล้วเธอก็ร้องไห้นะ
มายพูดบอกแม่หนูหนาวหนูหนาวขอโทษขอโทษ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้มายเนี่ยเสียชีวิต
แล้วมายก็พูดประโยคที่พูดกันเป็นประจำตลอดเลย
อันนี้แม่บอกนะคะ ประโยคที่คุยกับแม่เป็นประจำก็คือ
รักนะจุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
ยิ่งทำให้แม่รู้สึกว่า มายเนี่ยอยู่กับแม่ตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่ของมายเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เรียกเรียกเราเรียกแม่ไปแม่
มานี่ขอกอดหน่อยหนูหนาว
กอดแม่จนแม่หายใจไม่ออกแล้วก็บอกว่าขอโทษ
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษบอกใครเนี่ย
มายเองหนูขอโทษ หนูขอโทษว่าอย่างนี้หนูหนาวมากเลยแม่
หนูผิดไปแล้วหนูขอโทษว่าอย่างนี้
แล้วคราวนี้เสียงก็เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงมาย และเขาพูดคำนี้ออกมา
ที่เราเชื่อ แม่หนูรักแม่นั้นรักนะจุ๊บจุ๊บ
เขารักแล้วจบอะมันไม่มีใครเลย
ไม่มีคำนี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้แม้แต่พ่อยังไม่รู้เลย
พ่อรักนะจุ๊บเราก็กอดเขาแน่นเลย
บอกว่า ไม่ ไม่ไม่แล้วทำไมไม่อะ
ถึงทิ้งแม่ไปทำไมมายถึงไม่เชื่อแม่
แม่บอกอย่าไว้ใจคนคนเราสมัยนี้มันไว้ใจยาก
มันเชื่อใจยากยิ่งคนที่พูดจาดีมาเป็นคนชอบคนพูดจาดี
มันยิ่งไว้ใจไม่ได้ไม่พูดใครพูดดีกับมายมายก็ไป
เออเขางี้นะช่วยเหลือไม่ก็ช่วยเขา
แม่จ๋ารักนะจุ๊บ ไม่อยากได้ยินคำนี้ ค่ะ
มันคงไม่มีใครพูดคำนี้แล้ว
ไม่ได้ยินคำนี้อีกแล้วอะ

อยากได้
แม่คงไม่ได้ยินเลยลูก

แม่จะเป็นคนตื้อให้เขาพูดจนเขารำคาญอะ

เราอยากจะได้ยินไง
ต่อไปนี้แม่ก็ไม่ได้ยินคำนี้แล้ว
ประโยครักนะจุ๊บทำให้แม่มั่นใจเลยนะคะ
ว่าเป็นหมายที่มาสิงร่างของญาติของคุณแม่นะคะ

ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ก็แต่ละคนที่เสียชีวิตหรือว่าเจ็บนี่
อายุก็ วัยรุ่นทั้งนั้นนะฮะ

โอ้โหยาเสพติดนะฮะเคนมผงนะครับ
มีอีกหนึ่งศพที่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นางสาวละลิตาอายุสิบเก้าปีนะครับ
เธอเสียชีวิตซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของสนสุธิศาลนะครับ

ตำรวจได้คุมตัว ทางแฟนเนี่ยไปสอบถามนะครับแล้วก็บอกว่าผู้ตายนะครับพนักงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารย่านพระรามสาม
โดยก่อนเสียชีวิตเนี่ยได้นั่งแท็กซี่มาหาแฟนที่บ้านตอนแปดนาฬิกาของวันที่สิบมกราคม
โดยแฟนสาวที่มาเนี่ยนะฮะ บอกว่ามีลักษณะคล้ายกับเหมือนกับเมาเหล้ามาอย่างหนัก
แต่ไม่ได้กลิ่นสุราอะไรมากนักนะฮะแฟนสาวเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารย่านพระรามสาม
ก็คุยกันอยู่สักพักนึงแล้วตอนสิบห้านาฬิกาวันนั้นนะครับสิบมกราคมนะครับ
ก็นอนหลับกันนะครับแฟนก็นอนนอนเหมือนกับคนคล้ายกับคนเมาทั่วไปนะ
จนกระทั่งมีเพื่อนของแฟนเนี่ยโทรมาตอนตีสองตีสองก็เข้าสู่วันที่สิบเอ็ดมกราคมแล้วนะครับ
โทรมาหลายสายมากนะครับก็เลยไปปลุกแฟนแต่แฟนไม่ตื่นอันนี้แฟนของนางสาวละลิตาบอกนะครับ
ก็มารู้อีกทีนึงก็คือที่เห็นนอนอยู่นิ่งเลยไม่ขยับเลยเนี่ยคือเสียชีวิตแล้ว
นี่แฟนหนุ่มของนางสาวละลิตาให้ปากคำกับตำรวจว่าอย่างนี้นะครับ
เหตุการณ์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ไปดูในเฟซบุ๊คของนางสาวละลิตานะครับพบว่าเธอเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมา
ก็คือสามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็มีข้อความบอก
นี่ฮะสามสิบธันวาคมวันคล้ายวันเกิดของเธอนะฮะ
มกราคม ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไม่กี่วันนะครับ
ได้โพสต์รูปภาพตัวเองเอาไว้ แล้วก็บอกว่ายิ้มให้คนทั้งโลก
ร้องให้กับตัวเองนะเพื่อนก็มาโพสต์แสดงความอาลัยกันนะฮะ
ใต้ภาพนะใต้รูปต่างต่างนะครับ นางสาวละลิตานี่เป็นคนบุรีรำนะครับ
หลังจากที่แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุแล้วก็สารเสพติดในร่างกายเนี่ย
คือทุกศพเนี่ยทางโรงพยาบาลตำรวจบอกว่ามียาเคตามีหมดเลยนะฮะ
ที่เหลือเนี่ยก็เป็นสารส่วนประกอบที่แตกต่างกันไป
นางสาวละลิตาตอนนี้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บุรีรำแล้วนะครับ
ซึ่งเราสอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ตกใจ
พอรู้ข่าวของนางสาวละลิตาที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ
แล้วก็เป็นลูกหลานคนในหมู่บ้านนะฮะต้องมาเสียชีวิตลักษณะแบบนี้นะครับ
ตอนที่ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยเรียนในอำเภอหนองหงนะครับ
เป็นถึงประธานเยาวชนชอบทำกิจกรรมต่างเป็นเด็กดีเรียบร้อย
เป็นคนเงียบช่วยกิจกรรมในชุมชนเป็นประจำ
ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพได้สักสองปีนะฮะแล้วก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยก็อยู่กับป้า
พอออกจากบ้านป้าไปได้แค่สามวันนี้ก็เสียชีวิตแล้ว
ทีนี้พอทำงานได้สักพักเขาก็ย้ายออกจากบ้านไปแค่สามวัน เขาก็เสียชีวิตนี่แหละ
ปกติน้องก็เป็นคนยังไงครับในสายตาของท่านผู้ใหญ่
น้องอยู่ที่บ้านเขาเป็นคนเรียบง่ายแล้วเป็นประธาน เยาวชนให้ด้วย
สรุปแล้วเคนมผงที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตไปเจ็ดนะ ฮะบาดเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลก็มีนะครับที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ต้องขยายผลต่อไปยังคนที่เอายาเสพติดเป็นเคนมผงเนี่ยหรือจะยาเสพติดแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่มาให้กับกลุ่มลูกค้าต่างๆเขาเสใช่ พแล้วเขาตายกันเนี่ย นะฮะเพราะว่าคือยาเคนี่มันก็โอ้โหมันก็แรงอยู่แล้วแหละยาเสพติดน่ะไปผ ค่ะ
มเฮโรอีนก็มียานอนหลับก็มี ถูกต้องครับ ตอนนี้ก็จับได้หลายที่นะฮะหลายจุดนะครับดูการขยายผลตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นางสาวสิริการเชื้อเขตกรรมชื่อเล่นชื่อนุ่นนี่เป็นเอเย่นรายย่อยนะครับเจ้าหน้าที่ไปจับได้แถวสายไหเฮโรอีนนี่ฤทธิ์แรงมากนะคะ ค่ะ มหน้าบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะพร้อมกับยาเสพติดที่เป็นเคนมผง

พร้อมกับของกลางยาเคตามีนที่ได้จากการค้นตัวและค้นห้องพักในคอนโดแถวลำลูกกาคลองสองนะครับ
รวมแล้วเนี่ยได้ของกลางน้ำหนักประมาณยี่สิบสามกรัม
เนี่ยแต่ละคนที่จับได้เนี่ยเขามีการซัดทอดต่อด้วยนะฮะ

นายนรุเดชเนี่ยบอกว่ายาเสพติดที่เจอที่เขาเนี่ยนะฮะ
เขาได้มาจากในอ้วนในอ้วนอยู่ชุมชนวัดรุ่มเขตสายไหม
นี่ฮะ อ่าส่วนสุริการเนี่ยผู้หญิงเสื้อสีเหลืองเนี่ย
จับได้แถวสายไหมแต่ ซัดทอดมาถึงพวกลำลูกกา
แต่ว่าพวกลำลูกกาเนี่ยซัดทอดมาถึงในอ้วนอ้วนวัดรุ่ม
ซึ่งอยู่แถวสายไหมอีกนะ
นายนรเดชเนี่ยบอกว่าซื้อมาสิบกรัมนะครับราคาสี่พันบาท

ขยายผลต่ออีกไปจับกลุ่ม
นายรัตนโชคกิรติโชธหรือว่าในจิ้มอายุยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขายยาเสพติดให้กับนายนรุเดชและนายนพดล
ได้ของกลางเป็นยาเคมาสามสิบเอ็ดกรัม
จับได้แถวสายไหมสำหรับนายรัตนโชคนะฮะ
เพราะฉะนั้นสิริการกรัตนโชคจับได้แถวสายไหมนะ
ส่วนนพดลกับนรเดชที่ลำลูกกาคลองสอง
แล้วซัดทอดไปถึงในอ้วนนะฮะอ้วนวัดรุ่ม
นายรัตนโชคเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อยาเสพติด ยาเค
มาจากผู้หญิงคนหนึ่งย่านสายไหม
ทุกผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนะนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ
สิริการเนี่ยถูกจับแถวสายไหมรัตนโชคก็ถูกจับแถวสายไหม
แล้วก็บอกว่าซื้อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งแถวสายใหม่นี่แหละ
แต่สิริกาเนี่ยบอกว่าอ๋อหนูซื้อมาจากคนค้ายาเค
แถวแถวลำลูกกาคลองสองอ่าตำรวจก็ไปจับนพดลกับเนี่ย
อีกคนนึงได้นะฮะนพดลกับนรุเดชนะฮะ
แต่นรุเดชเนี่ยเขาบอกอ๋อผมซื้อมาจากอ้วน
อ้วนอยู่แถวสายไหม มันวนกันอยู่แถวเนี้ย ค่ะ
มันผัวพันอยู่แถวนั้นเนี่ยนะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่านายรัตนโชคเนี่ยบอกว่าซื้อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งแถวสายไหม
กรัมละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทขายต่อกรัมละหกร้อย
ตำรวจสอนอสายไหมคุมตัวนายรัตนโชคไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แต่นายรัตนโชคเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ใช่เครือข่ายอะไรเดียวกับนางสาวสิริการหรือว่านุ่นที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะ
ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนะครับทุกผู้ชมครับไม่รู้จักด้วย
เพราะว่าเขารับยาเคมาจากคนอื่นแต่เขายังไม่ขอเปิดเผย
นี่มีอย่างนี้ด้วยนะฮะถามว่าเออแล้วที่รับมาเนี่ย
มันใช่เคนมผงไหม รัตนโชคบอกไม่ใช่นะฮะ
ของเขาไม่ใช่เคนมผงฮะของเขาคือเคนมข้น
เคนมข้นสูตรใหม่อีกแล้วคะ

ท่านผู้ชมครับสพคูคศนะครับ
ได้นำตัวนายนพดลกับนายนรุเดช

เพราะว่าอยู่ที่ลำลูกกาที่คูคศปฐุมธานีนะครับ
ที่จับได้สองคนนี้ท้องที่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งพ่อกับแม่ของนายนพดลเนี่ย
เขาก็มาดูลูกชายเขาหลังจากรู้ว่าถูกจับนะ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะฮะคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าปกติแล้วลูกชายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักอ่อนโยน
ชอบเลี้ยงสัตว์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนี่
แต่หลังจากลูกชายเนี่ยไปคบกับเพื่อนกลุ่มนึง
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก้าวร้าวติดเพื่อนมากนะ
แล้วชอบชวนเพื่อนมานอนที่บ้าน
แม่บอกว่าก็พยายามบอกลูกนะบอกโอ้โห
ไม่อยากให้เพื่อนกลุ่มนี้มาบ้านเลยนะ
เพราะว่าพอไปคบเพื่อนกลุ่มนี้แล้วเปลี่ยนไปเยอะมาก

วันอาทิตย์ที่ผ่านมานายนพดลลูกชาย
พาเพื่อนกลุ่มนี้มาที่บ้านอีก
แม่ก็เลยยื่นคำขาดบอกว่า
ถ้าใครไม่ใช่ลูกแม่เนี่ยห้ามเข้าบ้าน
เพื่อนกลุ่มนี้ก็เลยบอกกับลูกชายว่า
แม่เนี่ยไล่ออกจากบ้านไล่เพื่อนออกจากบ้าน
ทีนี้กลายเป็นว่าลูกเลยไปกับเพื่อนเลยฮะอืมอ่า

เพื่อนไม่ได้เข้าบ้านก็เลยเพื่อนลูกก็ไปกับเพื่อนเลย

แม่บอกลูกถูกจับ คดียาเสพติด
แม่บอกเสียใจมากที่ลูกชายหลงผิดขนาดนี้นะฮะ

ลูกชายก็ก้มกราบขอโทษนะสำนึกผิด
ก้มกราบพร้อมน้องตานะฮะที่แม่บอก
เขาเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนอ่อนโยน
จะเลี้ยงหมาเลี้ยงปลา เลี้ยงไอ้พวกชูก้าอะไรของเขา
เขาก็จะให้อาหารอยู่แบบโต
เราก็ไม่โทษลูกนะที่ลูกไม่เชื่อฟังเรา

ก็กลัวลูกเราตายเราก็ไม่อยากให้แบบเพื่อนมาบ้าน
เขาเจอคำแรกเลยเขาก็บอกว่า
หนูขอโทษที่หนูไม่เชื่อฟัง
ถ้าหนูไม่เชื่อถ้าหนูเชื่อมาหนู
เขาคือตอนนั้นอะพอเขามีอาการเนี่ย

นี่ฮะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ

ดูแล้วต้องฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะครับ
ผู้ค้ายาเสพติดที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้เนี่ย
ก็ทั้งท้องที่สอนอสายใหม่กับสพคูคศนะฮะ
ทั้งสี่คนบอกตรงกันว่ายาเสพติดทั้งหมดนะ
ได้มาจากในอ้วนหรือว่าอ้วนวัดลุ่ม
อยู่ที่ชุมชนวัดรุ่มเขตสายไหมกรุงเทพ
อ้าว ทีนี้ยุ่งอะสิ

เราก็เลยไปตามหาเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปซอยเพิ่มสินสิบห้าแยกสิบสามแถวแถวสายไหม
ซึ่งเขาเรียกกันว่าชุมชนวัดลุ่ม
คืออยากจะไปหาในอ้วนวัดรุ่มหน่อยบอก
เขาบอกว่าซื้อยาเสพติดยาเคนมผงมาจากอ้วนเนี่ยจริงหรือเปล่า

ได้ข้อมูลว่าในอ้วนเนี่ยเขาอยู่ที่นี่จริงนะ
แล้วก็เคยได้ยินชื่อเสียงในอ้วนเรื่องยาเสพติดมาบ้าง
แต่เอาจริงนะเขาก็ไม่ได้เป็นคนเกเรสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านที่นี่
ที่คุณจิรายุทธ์ได้ข้อมูลจากชาวบ้านแถวนี้นะครับ
คือ ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยในอ้วนเขาเพิ่งพ้นโทษออกมากลางปีที่แล้วนะครับ

แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยยังเห็นในอ้วนเดินอยู่แถวชุมชนนี่แหละ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่เจอหน้าเลยนะก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน

กันฤทธิ์มันก็จะแรงกว่าด้วยเพราะผสมยาเสพติดหลายตัว ซึ่งส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายอมรับเขาเคยลอง เคยลองเคนมผงโอ้โหอาการมันเบลอมากเบลอแบบเบลอจนจำไม่ได้ว่าทำอะไรมาบ้าง นะฮะ แล้วที่มีต้นตอมาจากย่านสายไหมนะครับแอืมค่ะ ล้วก็ส่งต่อไปตามจุดต่างๆจนมีคนไปซื้อไป

คือตัวอ้วนเคยเคยรับยาเคนมผงตัวนี้มาไปจำหน่ายไหม รับมาพี่ ครั้งเดียว มันนักเลงมันพูด นานนานยัง ประมาณห้าหกวันแล้วหกวันแล้ว
คือทำไมเราถึงหยุดปล่อยยาตัวนี้
อ้าวก็เพราะเนี่ย ตายกันมั่งตีกันมั่งเด็กท่าตรงท่าทรายอะไรอย่างเงี้ยขับรถชนกันมั่งอะไรมั่ง
คือพี่ถามนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของเคนมผงมันมาจากเขตสายไหมตรงนี้ไหม

เหมือนว่าเขาต่อกันต่อกัน

ก็เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะฮะว่าถ้าตำรวจขยายผลมาถึง
หรือว่าขอข้อมูลจากทางอ้วนวัดรุ่มเนี่ย
จะได้ข้อมูลที่สาวต่อไปถึงไหนแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐเป็นผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมนะครับ
เขาบอกว่าเคตามีนที่พบย่านสายไหมเนี่ย
มันก็ยังฟันทงไม่ได้จะเป็นยาเคหรือว่าเคนมผงก็แล้วแต่ว่ามาจากพื้นที่สายใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
นะฮะเพราะว่าปปศบอกว่าแหล่งผลิตมันก็มีแถวลำลูกกาปฐุมธานีก็มีนะฝั่งทนก็มี
เชื่อว่าเคนมผงที่ระบาดอยู่ในครั้งนี้เนี่ย คงจะเป็นเครือข่ายเดียวกันทั้งหมด
หลังจากนี้คงต้องให้เวลากับทางตำรวจนะครับเชื่อว่าจะขยายผลจนจับกลุ่มพ่อค้ารายใหญ่ได้แน่
ส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับตอนนี้นะฮะสี่คนที่ได้มานะครับ
อยู่ในสายไหมเนี่ยสองคนนะฮะท้องที่สอนอสายไหมสพคูคศอีกสองคน
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องสอบขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ขยายไปถึงผู้ค้ารายใหญ่ให้ได้อะนะเอาให้ดีต้องให้ถึงแบบ
ต้นตอนแหล่งผลิตไปเลยอะใช่ไหมผู้ค้ารายใหญ่มันก็ต้องมีที่มานั่นแหละ
ใช่ไหมรายใหญ่แล้วจะไปเอามาจากไหนล่ะ ยาเคมันก็ต้องมีคนผลิตอะ
ค่ะคือตอนนี้ที่จับได้ก็ได้แต่พวกประสิวประสร้อย ครับ
รายเล็กรายเล็กรายกลางเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะ
ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับไปทั้งหมดสี่คนนะคะในป๋องในโบ้ในโจ
แล้วก็นายตูมตามคือกรณีของน้องมายเนี่ยกับของน้องพลอยเนี่ย
คือไปเสพยาที่บ้านของนายป๋องใช่ไหมคะจนน้องมายเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็คุณพลอยเนี่ยตอนนี้อาการโคม่าตำรวจออกหมายจับทั้งหมดเนี่ย
คือตอนนี้คือสี่คนด้วยกันนะคะ ซึ่งสี่คนนี้ไม่ไม่ใช่สี่คนที่จับยาเสพติดเมื่อสักครู่นะฮะทุกผู้ชมครับ
อันนี้เป็นสี่คนก่อนหน้านี้ที่เจอในช่วงของการพบคนเจ็บคนตายในจุดต่าง
ในท้องที่สอนอวัดพระยาไกรนะคะในป๋องเนี่ยคือเจ้าของบ้านที่คุณมายไปเสพยา
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยชื่อจริงก็คือนายวิรัตกาเผือกนะอายุยี่สิบหกปี
คนที่สองนายวัชระเชียงฉินนะโบ้อายุยี่สิบสองปี
แล้วก็คนที่นำยามาขายให้กับวัยรุ่นเนี่ยก็คือนายชาตรีศรีสมบัติหรือว่านายโจอายุสิบเก้าปี
คนที่สี่นายนพก้าวอบถมหรือว่าตูมตามอายุยี่สิบหกปีนะ
ทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาคือเนี่ยค่ะร่วมกันมียาเสพติด ไว้จำหน่ายนะ
ทั้งยาเสพติดประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นพวก
หลังจากที่ตำรวจสนวัดพระยาไกรพานายโจแล้วก็นายตูมตาม
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะก็นำทั้งสองคนกลับมาฝากขังที่เดิมค่ะ
นายโจบอกว่าเขายอมรับนะว่าเป็นผู้เสพกัญชา
แต่ไม่ได้เสพเคนมผงหรือรับมาขายตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่มียาเสพติดไว้ในครอบครอง
แม้ว่าข้อมูลจากตำรวจจะเชื่อได้ว่านายโจนี่แหละเป็นคนรับยามาจำหน่าย
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
เขาก็มีการประชุมร่วมกันในคดีที่น้องมายซึ่งเป็นพนักงานสาวเสิร์ฟที่ย่านพระรามสามเสียชีวิตนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการเสียชีวิตในท้องที่สน.สุทธิสารนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตไปเกี่ยวพันกับการใช้สารเสพติดบางอย่าง
ที่ทำให้แก่ถึงแก่ความตาย

ตรา กำชับบอกว่าต้องมีการหาแหล่งที่มาของยาให้ได้
รายย่อยรายกลางรายใหญ่
ต้องทำการไปสืบสวนมาให้ได้ให้สุดทางค่ะ
ว่าใครเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติด
โดยเฉพาะเคนมผงที่มีคนเสพแล้วตายแล้วก็โคม่าหลายหลายชีวิตอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ไปตรวจสอบไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายดังกล่าว
ก็คือในท้องที่สนสุธิศาล ว่าจะมีส่วนเกี่ยวพันธ์เชื่อมโยงกับใคร
ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนขณะนี้ยังไม่มีจุดเชื่อมโยง
ระหว่างพื้นที่สนวัดพระยาไกรสนสายไหม
ที่มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะถือว่า
คดีนี้แยกกันแยกการทำคดีแยกกันทำสำนวนกัน
ส่วนถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานเนี่ยสาวไปถึงใคร
หรือว่าเชื่อมโยงไปถึงใครก็จะได้ความกระจ่างมากขึ้นนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตไม่พบของกลาง
ก็เดี๋ยวต้องรอผลผลทางนิติเวชจากโรงพยาบาลรามาก่อนนะคะว่า
มีสารเสพติดชนิดใดในร่างกาย
ขณะนี้ต้องทำการสืบสวนในทางคดีไปก่อน
คือในท้องที่สอนอวัดพระยาไกรเนี่ยวัตถุพยานเนี่ย

แต่ในท้องที่สอนอสุทธิศาลตอนนี้ผลยังไม่ออกนะคะว่า
เป็นยาเสพติดนั่นแหละแต่เป็นยาเสพติดชนิดใดบ้างนะคะ
เบื้องต้นค่ะรองผบชนบอกว่า
ไม่ได้มีการนำคดีในพื้นที่อื่นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแต่ละพื้นที่เนี่ย
เชื่อมโยงกันเพราะวิธีการทำงานของตำรวจคือ
ต้องทำความจริงในแต่ละพื้นที่ให้ปรากฏก่อนแล้วไปตรวจสอบว่า
แต่ละพื้นที่ที่มันปรากฏออกมาแล้วความจริงที่มันปรากฏออกมาแล้วเนี่ย
มีส่วนเชื่อมโยงหรือว่ามีการเกี่ยวพันกันอย่างไรนะคะ
แล้วก็ผู้ขายเนี่ยผู้ขายรายย่อยเนี่ยรับยามาจากที่ไหนนะคะ
โดยเฉพาะในท้องที่สอนอวัดพญาไกรค่ะคือตอนนี้จับมาได้สี่คนใช่ไหมคะ
ที่บอกป๋องโบ้ แล้วก็ตุมตามโจ แล้วต้องไปสาวต่อนะคะ
ว่าพวกนี้รับยามาจากที่ไหนค่ะ
คือถ้ารวมชุดนี้สี่คนกับชุดสายไหมกับลำลูกกาอีกสี่คนก็แปดแล้วอะ

แต่ท่านผู้ชมครับคือยาเสพติดมันระบาดจริงนะฮะ
ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเพราะว่านี่ล่าสุด
มีตายอีกสองสาหัสสองอยู่แถวคอนโดแถววังหินนะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ติดตามตรงนั้นนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ตาย
ไม่น่าเชื่อนะฮะนนทบุรีครับ
ผู้ชายวัยสามสิบสามปีช็อกเสียชีวิตอยู่ในคอนโดย่านบางบัวทองนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าวันนี้ที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
นายนพรัชอาจพงศาอายุสามสิบสามปีนะครับเขาเป็นชาวทุ่งครุกรุงเทพนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นล่างใต้อาคารซึ่งเปิดเป็นลักษณะ
ห้องให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ใส่เสื้อพ่งเสื้อผ้าเรียบร้อยนอนหงายเสียชีวิตอยู่
แต่ที่โพรงจมูกของนายนพรัชผู้ตายมีลักษณะคล้ายกับผงแป้งติดอยู่
นี่ฮะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
จากการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องพยานแวดล้อมต่าง
หรือว่าคนที่ได้รับแจ้งแล้วมาเจอศพเนี่ยเอาเจ้าหน้าที่ที่มาที่เกิดเหตุก่อน
เจ้าหน้าที่ของทางร่วมกระตันยูนะครับนายสุพศสวดมาลัยนะครับ
เขามาเจอศพคนแรกเลยนะฮะหลังจากได้รับแจ้ง
บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนหมดสติในคอนโดก็เลยมาดูนะฮะ
มาถึงเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้ช็อกและไม่มีชีพจรและหมดสติไปแล้ว
ไม่หายใจแล้วนะครับก็เลยแจ้งกู้ชีพโรงพยาบาล
ให้มาช่วยปั๊มหัวใจ แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ได้นะครับ
ส่วนเพื่อนผู้ตายในที่เกิดเหตุนะครับมีนายสุริยะศรีคำพาอายุ
หรือในท็อปนายปากรบูรพันธ์หรือว่าในกบอายุ๒๓
แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้ารวมเป็นสามคน ทุกคนนี่ก็นี่ฮะมึนๆอึนๆนะ
เจ้าหน้าที่ก็นำมาสอบสวนที่สพบางบัวทองเขาบอกว่า
เมื่อวานเนี้ย สักประมาณตีห้าครึ่งนะเช้ามืดวันนี้นะครับ
ทั้งสามคนเนี่ยแล้วก็นายนพรัชผู้ตายด้วยก็นั่งรถกระบะมากัน
เพื่อมาหาแฟนสาวของนายปากรที่อยู่ที่คอนโดที่เกิดเหตุนะครับ
พอมาถึงเนี่ยนายปากรกับนายสุริยะขึ้นไปที่ห้องพักของแฟนชั้นสี่กันสองคน
ส่วนนายนพรัชกับนายนัทพงศ์เนี่ยเขาขอนอนรออยู่ที่รถไม่ขึ้นไปด้วย
จนเจ็ดโมงเช้าก็ลงมานะ คือพอปกรณ์กับสุริยะลงมาเนี่ย
บอกว่าไม่เจอนพรัชเจอแต่นัทธพงศ์อยู่ที่รถ ก็เลยขับรถออกไปกัน
ก็สักพักถึงย้อนกลับมาแล้วก็มาเห็นนพรัชเนี่ยนอนชักเกร็งอยู่นะครับ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิให้มาช่วยเหลือ
จำตัว อ่า เบาเบาหวานด้วย เบาหวานด้วย
หวานด้วย แล้วตอนที่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่กับใครอะ อยู่

เจอหาเขาไม่เจอ คนยืนมุงอยู่สองคน ผมไปเห็นว่าเป็นพี่ผม ผมก็เลยไปปลุก
แล้วเขาบอกไว้ว่าเป็นอะไรหายใจไม่ออก
ออกข่าวแล้วผมก็ บอกช่วยพี่ด้วยแค่นั้นแหละผมก็ตาม
เนี่ยต้อง เขาตายต่อหน้าผม

ไม่ไม่ได้เล่นยาไม่ได้อะไรเลยเล่นยาไหม

ยี่สิบเก้า กับนายสุริยาอายุ ยี่สิบเจ็ด นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเอางี้ไหนๆก็มาแล้วเนี่ย ทั้งห้าคนเนี่ยไปตรวจ

ว่าเขากับเพื่อนอีกสองคนรวมกันสี่คนเขาเสพยาเสพติดกันอยู่ในห้อง ทีเนี้ยของขาด ของมันขาดยาเสพติดมันหมดเขาก็เลย

วันนี้นะครับ ทุกคนก็ลักษณะมึนเมามาแล้วนะครับ ก็มาหานางสาว
เบลเจ้าของห้องบนชั้นสี่นะพอไปค้นห้องพักก็เจอการมั่วสุมกันอยู่นะฮะ
มีซองพลาสติกสีขาวคล้ายซองยาเสพติดนะครับ
แล้วทั้งหมดก็เลยสารภาพว่านัดกันมาเสพยาเสพติดที่ห้องนี้นะครับ
เชื่อว่าคือคนที่ให้ขึ้นไปสองคนเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปเสพยาอะไรกัน
ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างแล้วไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเสพอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ก็เลยเสียชีวิตเดี๋ยวต้องตรวจสารอะไรพวกนี้อย่างละเอียดก่อน
จะน็อกจะช็อกยาเสพติดแบบไหนอะไรยังไง
นี่คือนายนพรัชนะฮะ ตรงจุดนี้เห็นไหมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอะ
เขานั่งอยู่นั่งอยู่แล้วเขาก็ฟุบหมดสติช็อกไปเลย
จมูกมีผงผงขาวนะฮะซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผล
รอผลการพิสูจน์จากแพทย์ก่อนว่ามันคืออะไร
มันจะเป็นเคนมผงหรือเปล่าหรือยาเสพติดทั่วไป
แต่คนที่อยู่บนห้องที่เป็นหญิงสาวที่เป็นแฟนของเพื่อนของนายนพรัตน์ที่เข้ามาด้วยอะ
เขาบอกเขาของขาดเขาเสพยาเสพติดกันอยู่
เขาก็เลยบอกปากรแฟนเขาเนี่ยให้หามาเติมให้หน่อย
แต่มาถึงเนี่ยเขาไม่รู้จักนพรัชกับอีกคนนึง
เขาก็เลยให้แค่ปากรแฟนเขากับอีกคนนึงขึ้นไป ค่ะ
เนี่ย แล้วนพรัชเนี่ยเขานั่งรออยู่ข้างล่างอยู่อยู่เขาก็

ไปเลยแต่ว่าเพื่อนเขาที่มาด้วยกันเนี่ย
ที่สองคนได้ขึ้นไปกับอีกคนรออยู่ข้างล่างเนี่ย
เขาบอกผมไม่รู้ว่าเขาไปเป็นอะไรยังไงเพราะว่า
พอผมลงมาผมไม่เจอเขาผมก็ขับรถออกไปกัน
แล้วพอแบบแหมนึกขึ้นได้หรือไงไม่รู้
เลยย้อนกลับมา ดู เอ้า เห็นนอน ย้อน กลับมาดู เพื่อน
ช็อกน็อกหมดสติอยู่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มา

โอ้โหแต่ยาเสพติดนี้น่ากลัวจริงจริงนะฮะ น่ากลัวมากเลยค่ะ
ทีนี้เรื่องของเคนมผงเนี่ยนะคะส่วนผสมแล้วก็สัดส่วนต่างเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าตำรวจต้องเอาไปแกะนะคะ ทีเนี้ยเอาของกลางจากในท้องที่
สอนอวัดพระยาไกรซึ่งเฉพาะท้องที่นี้ท้องที่เดียว
มีคนเสพเคนมผงเนี่ยเสียชีวิตไปหกศพนะฮะ
เมื่อวานนี้ตำรวจค่ะเอ่อเมื่อวานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจนะ
เอาของกลางซึ่งเป็นเคนมผงไปตรวจวัตถุพยานสองชิ้น
ชิ้นแรกผลการตรวจออกมาแล้วนะคะพบว่ามีสารเสพติดสองตัว
เป็นกลุ่มยานอนหลับนะฮะส่วนชิ้นที่สองเนี่ย
ไปตรวจพบสารเสพติดสามชนิดเคตามีนเฮโรอีนแล้วก็ยาอีค่ะ
วันนี้นะคุณวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปปศมีการเปิดเผยผลตรวจพิสูจน์
ส่วนผสมของเคนมผงที่ไปตรวจยึดมาได้
จากในท้องที่เขตสายไหมน้ำหนักรวม ห้าจุดสามหนึ่งสี่ กรัม
เอามาพิสูจน์ค่ะ มีส่วนผสมของเคตามีน ไดอาซิแพม
เห็นภาพหลอนซึมเศร้ากล้ามเนื้อกระตุกกลั้นปัสสาวะไม่อยู่และเกิดอาการชักได้ค่ะ
ผู้ขายมีความผิดคือโทษจำคุก สองถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง หนึ่งล้านบาท
ถ้าเกิดว่าความผิดครอบครองนะฐานครอบครองโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ยาเคนะคะระยะหลังเนี่ยนำมาใช้เพื่อความบันเทิงร่วมกับ เสพร่วมกับยาเสพติดชนิดอื่นๆนะคะยาอีโคเคน
เสพก็จะรู้สึกมึนงงคิดสับสนตาลายหูแว่วหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงนะคะ
โทษก็ตามนี้ เราก็ให้ข้อมูลท่านมาทุกวัน แต่มันก็เจอทุกวันนะฮะกรณีใหม่
นะครับทุกผู้ชมครับล่าสุดนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับในพื้นที่สอนอโชคชัย ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยค่ำวันนี้เลย
มีผู้เสียชีวิตอีกสองสาหัสหนึ่งตอนนี้นะครับจากการเสพยาเสพติดครับ ที่บ้านหลังนี้นะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับท่านผู้ชมครับ คือไปถึงเนี่ยเป็นบ้านพักนะครับลักษณะเป็นห้องพัก
ในคอนโดแห่งหนึ่งนะฮะในซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดแยกห้านะครับ สนโชคชัยก็ไปตรวจสอบ
โอ้โหท่านผู้ชม เป็นอพาร์ทเมนต์สูงห้าชั้นนะฮะที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสามนะฮะ
ห้องพักห้องหนึ่งนะครับเข้าไปถึงเนี่ยเจอสามคนคนหนึ่งอยู่ที่ฟูกนะฮะ
เป็นฟูกที่นอนเป็นผู้หญิงนะทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสุวรรณีอินไซ
หรือว่าไฟล์อายุยี่สิบเจ็ดตอนนี้เธอสาหัสอยู่นะครับหายใจรวยรินตอนนั้น
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยนะครับ
เพื่อให้การช่วยเหลือนี่เจ็บนะฮะสาหัสนะครับ
ที่เหลืออีกสองเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะครับเสียชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่ข้างขวดเบียร์
ชื่อว่านายพารวยนามสกุลชวีวันอายุยี่สิบเจ็ดชื่อเล่นชื่อไอซ์
ปลายเท้าของเขาเนี่ยมีศพผู้หญิงอีกคนนึง
ชื่อนางสาวปรีดาพรโพแก้วชื่อเล่นชื่อกุ้งอายุสามสิบปี

ส่วนนางสาวสุวรรณีเนี่ยอยู่ที่ฟูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำศพเนี่ยไปชนะสูตรต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
คือในที่เกิดเหตุในห้องเนี่ยไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทำลายข้าวของต่อสู้อะไรนะครับ
เจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่า
นายพารวยกับนางสาวสุวรรณี เขาเป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันสามคนมีอาชีพค้าขาย
ส่วนผู้ตายอีกคนนึงนะฮะที่อยู่ปลายเท้านายพารวยเนี่ยชื่อนางสาวปรีดาพรนะฮะ
ไม่รู้จักทางห้องเช่าเนี่ยเขาไม่รู้จักนะ
แต่ว่าถ้าถามถึงนางสาวสุวรรณีกับนายพารวยมาเช่าห้องที่นี่ก็คือเมษายนหกสาม
ทั้งสองมีอาชีพค้าขายอาหารแต่ไม่รู้เรื่องการเสพยงเสพอะไรไม่รู้
ถ้าจะมาเสียชีวิตเพราะการน็อกยาเสพติดช็อกยาเสพติดเสพยาจนเจ็บจนตายจริงเนี่ย
ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าโอ้โหก็ตกใจนะตกใจก็เสียใจแหละที่มีการเจ็บการตายนะฮะ
แต่ก็ตกใจมากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวเรามีเสียงนะครับของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

เออเป็นแฟนของผมมีพี่เขาโทรอีกทีหนึ่งมาบอกว่าว่าเสียที่อยู่แถวเนี้ยมาโทรบอก และขณะนั้นเนี่ยตัวน้องอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่บ้าน คือเขามีพฤติกรรมการเสพ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะกินกินเบียร์กินอะไรกันอยู่ครับตรงนั้นแล้วพอมาถึงมาถึงตรงนี้เขาก็บอกว่า
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตัวของไฟล์

เขาบอกว่าตอนแรกห้าสิบแต่ว่าเมื่อกี้มีข่าวบอกว่าโอกาสรอดเหลือยี่สิบ
ก็ยังชนละมุนวุ่นวายอยู่ว่าใครเป็นใคร

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

เพราะถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
เนื่องจากเรื่องของยาเสพติดเรื่องของเคนมผงนะฮะอ่า

เดี๋ยวจะรายงานสดเข้ามาคุณปียชาติคงถิ่นนะฮะ

มาติดตามความคืบหน้าล่าสุดที่ซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดแยกห้านะครับ
ซึ่งเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสองราย
แล้วก็อาการสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ครับ

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำศพทั้งสองคนนะครับ
ไปชันสูตรนะครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุนะครับก็อยู่บริเวณนี่แหละครับ
ตึกที่เป็นตึกห้าชั้นนะครับ

ซึ่งทางตำรวจนะครับได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต
อยู่บริเวณ ห้องพักห้องหนึ่งนะครับที่ชั้นสาม
ของอาคารเลขที่สิบหกทับสองเจ็ดห้านะครับ
หลังจากมาตรวจสอบก็พบศพผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ
คนหนึ่งชื่อนายพารวยหรือไอซ์ชวีวันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็อีกศพหนึ่งนะครับก็คือนางสาว ปรีดาพร
กุ้งโพแก้วอายุสามสิบปีนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็นำศพออกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
ส่วนผู้ที่อาการสาหัสนะครับก็คือนางสาวสุวรรณี
หรือไฟล์ อินไซนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
ซึ่งไฟล์แล้วก็ไอซ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันครับแต่ว่ากุ้งคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพื่อนครับ
จากการสอบถามก็พบว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณห้าคนนะครับที่เขามาร่วมดื่ม
ที่ห้องเกิดเหตุนะครับหลังจากนั้นครับก็
มีการรับแจ้งนะครับว่าเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่า
ลูกนะครับไปปลุกซึ่ง ไม่ตื่นนะครับก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับ
ล่าสุดนะครับพบว่ามีอีกคนนึงนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ชื่อว่าเต๋านะครับซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่ามีแค่คนเดียวคือไฟล์ครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางตำรวจเองก็สามารถควบคุมตัว
หญิงหนึ่งรายนะครับที่มาร่วมสังสรรค์กัน ซึ่งทั้งหมดมีห้าคนนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับซึ่งทางแม่ของไอซ์นะครับ
ชายที่เสียชีวิตก็บอกว่ามีอาชีพนะครับเป็นพ่อค้าครับ
แล้วก็ ภรรยาเองก็จะขายของอยู่ที่โชคชัยสี่นะครับ
แต่ว่าพอเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกนั้นยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วไม่พบของกลางนะครับ
เพียงอุปกรณ์การเสพซึ่งเป็น หลอดนะครับ
และจะมีการขยายผลต่อไปว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้น
เพราะมีการเสพเคนมผงหรือเปล่านะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดแยกห้า
ปิยชาติ คงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับเพราะฉะนั้นข้อมูลล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ทันทีเลยนะฮะ เจออุปกรณ์การเสพ แต่ยังไม่เจอยาเสพติดของกลางในที่เกิดเหตุนะฮะก็ต้องรอผลการชันสูตรที่ออกมานะครับท่านผู้ชมครับว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามให้นะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะใช่เคนมผงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอ ค่ะ